คุณผู้ชมครับนี่หนุ่มอุดรฮาร์ดคอร์ฮะไม่กลัวกฎหมาย
โพสต์บอกว่าสนใจทักมาและสนใจอะไรรู้ไหมคุณ สนใจอะไรอะ
ยาเสพติดฮะโพสต์ขายยาเสพติดกลางเฟซบุ๊กเลย
ตำรวจเห็นตำรวจเต้นเลยเต้นเลย เต้นไปซื้อ
ไม่ใช่ไม่ซื้ออยู่นิ่งไม่ได้แล้วฮะเต้นบอกว่าต้องไปตามล่าตัว
เพราะเห็นคนกดถูกใจกดไลค์กดแชร์มีผู้ติดตามนับพันเลย
โอ้โหขายกันโจ๋งครึ่มในโลกโซเชียลแบบนี้

นี่เป็นการไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊คของชายคนหนึ่ง
เขามีการโชว์ยาบ้าที่บรรจุอยู่ในถุงพลาสติกหลากสีแบบนี้
มียาไอซ์บรรจุในถุงพลาสติกใส
แล้วก็โชว์การชั่งน้ำหนักยาไอซ์ให้ดู

ซึ่งในเพจมีผู้กดถูกใจกดไลค์
แล้วก็ผู้ติดตามนับพันเลยนะฮะ

ชายคนนี้ยังได้โพสต์ภาพยาบ้าและยาไอซ์ในเพจข่าวอีกหลายห้อง

คนที่เห็นในโลกโซเชียลตกใจเหมือนกัน
มันจะค้าจะขายกันในโลกโซเชียลแบบนี้โจ๋งครึ่มไม่ได้
แล้วก็ในโพสต์บอกว่าอันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ต่างจังหวัดส่งเคอรี่ได้ด้วย

โดยมีคนไปแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก
ก็บอกว่าโอ้โหพี่ฮาร์ดคอมากเลย
ขายกันแบบนี้เลยเหรอแต่ทีนี้ครับ
ตำรวจพอเห็นว่าโลกโซเชียลขายของกันแบบนี้

ซึ่งพันธ์ตำรวจโทอักขพลยี่เกาะสารวัตรสืบสวน

ตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานีบอกว่า

ซึ่งโพสต์แล้วก็มีการไลฟ์สดขาย

ตอนนี้ได้สืบสวนติดตามผู้โพสต์แล้ว

ขยายผลนำตัวมาดำเนินคดี